เดี๋ยวจะพาไปดูสีสันการแข่งขันเรือยาวกันหน่อย
ถ้าพูดถึงเนี่ยก็ต้องหนึ่งจังหวัดก็คือพิจิตร

ผมหยิกตาคมพี่ยังเคยชม พอแล้ว
เล่น ไม่ได้มีเวลาขนาดร้องเพลง
พาไปที่จังหวัดพิจิตรไปดูบรรยากาศกันครับ
รายการนี้กับพายกันมาสไตล์ชิงไหวชิงพลิกชิงจะคบชิงนำได้ก่อนนั่นก็คือทีมงานกิ่งเพชร โอ้โหมีไม้พายไหมคะคุณชนะ
มี แต่ผมเอามือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอืม
คุณผู้ชมนะฮะนี่คือบรรยากาศความมันกับการแข่งขันเรือยาวประเภทสามสิบฝีพายมันจริง
แล้วก็มีประเภทแบบเรือเล็กด้วยก็คือเจ็ดฝีพาย
ในการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระคณิตฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

ที่สนามน้องหันตราตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
เขาแข่งกันเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา
เมื่อช่วงเช้าของงานนี้เขาก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคุณสิริรัตน์ชุมอุปการมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ
บรรยากาศก็คึกคักแล้วฮะชาวบ้านแล้วก็ประชาชนแถวนั้นเขาก็มากันเพียบ
นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะมาเชียร์กันอย่างคึกคักนะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยการแข่งขันเรือยาวในประเภทสามสิบฝีพายและเจ็ดฝีพายเนี่ยก็สนุกแล้วนะ
แต่ว่าการแข่งขันเรือสองฝีพายก็มันไม่แพ้กัน
คือทั้งมันทั้งขำเขาว่าอย่างนั้นเพราะพายไปพายมาสรุปบางลำ
ถ่ายแล้วมันอยู่กับที่ไม่ไปไหน

สงสัยไม่สามัคคีกันแต่ความมันที่สุดของที่สุดในการแข่งขันเรือยาวคืออะไรรู้ไหม

เคยสงสัยไหมว่านักภาคเรือยาวเนี่ยเขาหายใจทางไหน

บ้าบอเอ้าเนี่ยไปดูผลการแข่งขันดีกว่านะครับกับการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
ปรากฏว่าประเภทเรือยาวสามสิบฝีภายประเภทกรชนะเลิศนะ
ครองถ้วยพระราชทานและเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
ได้แก่เรือปินเพชรนาวาจังหวัดพิจิตรเจ้าถิ่นนั่นเอง
ขับเคี่ยวเอาชนะเรือเทพจุฬารัฐจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปได้
ส่วนอันดับสามได้แก่ เรือสามจิตนาวาเขลางนครเก้าล้านโฆษณา

แล้วก็อันดับที่สี่เรือพันแสงจังหวัดพิจิตรนะครับ
ส่วนประเภทเจ็ดฝีภายชนะเลิศเนี่ยก็รับถ้วยกิตยศได้แก่เรือพรแพรวา
ที่สองในเรือเทพเฮราและที่สามเรือเทพอำพริน
และอันดับที่สี่เรือน้องสรร
โอ้โหเด็ดนะมีฝีพายเก่งนักภาคชั้นยอดอีกหลายคน
ใครมีโอกาสไปแล้วอย่าลืมไปซื้อข้าวเม่าทอดมาทานกัน
ที่ไหนรู้ไหมที่วัดท่าหลวงบวงสวงพ่อเพชร